ลุงประสงค์ก็ปรากฏภาพอยู่ในนั้นเมื่อวานนี้โดนคุมตัว

ครับแล้วจังหวะนั้นนักข่าวก็พยายามจะถามลุงประสงค์

ลุงไม่พูดอะไรบ้างเลยเหรอคะ พี่ประสงค์เครียดไหมครับพี่ เครียดไหมครับพี่ พี่มีอะไรจะพูดก็พูดได้เลยนะพี่ไม่พูดอะไรบ้างเลยเหรอคะ ไม่ฝากบอกอะไรใครบ้างเลยเหรอคะเขาทำ
พี่ขนาดนี้เลยนะ ไม่ต้องพูดเรื่องคดีก็ได้ครับพูดความรู้สึกก็ได้ครับว่า เครียดไหมเครียดไหมครับพี่เครียดไหม ลุงประสงค์หรือว่าประสงค์ไทยไซไกรกระอายุ
ก็เป็นเหมือนกับผู้ต้องหาคนอื่นๆในคดีนี้ที่มักจะไม่ตอบคำถามอะไรกับสื่อมวลชนเลย
นายประสงค์เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของบ้านกำนันนกก็นี่ฮะนั่งกุมมือ คอตกแล้วก็สีหน้าเคร่งเครียด
ขณะถูกนำตัวขึ้นรถของห้องขังสภ.เมืองนครปฐมครับไปส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดนครปฐม
แล้วก็ทางตำรวจเนี่ยคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเกี่ยวข้องกับคดีอุกอาจที่สังคมให้ความสนใจครับ
อย่างที่บอกคือไม่ให้สัมภาษณ์อะไรเลยหลังถูกส่งฝากขังเนี่ยคุณผู้ชมครอบครัวของลุงประสงค์แกยื่นคำร้องเป็นหลักทรัพย์เพื่อขอประกันตัวขอปล่อยตัวชั่วคราวครับมูลค่า ห้าหมื่น บาทนะศาลพิจารณาแล้วอนุญาตครับแต่ต้องให้นายประสงค์เนี่ยมารายงานตัวตามคำสั่งศาลด้วย
แต่เป็นแค่รปภหรือเปล่าคุณผู้ชมนายประสงค์เนี่ยเป็นแค่รปภ หรือเปล่าไม่ใช่นะเพราะทีม ข่าวไทยรัฐไปตรวจสอบพบว่า นอกจากทำงานที่บ้านกำนันนกแล้ว นายประสงค์ยังเป็นญาติกับเครือข่ายนักการเมืองท้องถิ่นหลายคนครับ แล้วนายประสงค์นามสกุลไซไกรกระเนี่ยเป็นนามสกุลเดียวกัอืม ฮะ บเลขานุการนายกอบต.
คนหนึ่งซึ่งเคยเข้าให้ปากคำที่ภาคเจ็ดแล้วแล้วอ้างว่านั่งอยู่ริมน้ำแต่ไม่เห็นเหตุการณ์ แล้วก็โดนค้นบ้านพักหนึ่งในสิบห้าจุดก่อนหน้านี้ คุ้นอยู่คุ้นอยู่
จุดเป้าหมายคุณผู้ชมน่าจะจำได้ที่ไปค้นหลายที่เลย
ส่วนภรรยาของลุงประสงค์ก็เป็นญาติของสอบตคนหนึ่ง ที่สนิทกับกำนันนกไปอีก
คุณผู้ชมแสดงว่าไม่ใช่รอปภอย่างเดียวแล้วล่ะ
มีความเชื่อมโยงในหลายมุมกับกำนันนกนะครับ